วันที่ สิบสอง มกราคมนี้มีผู้ที่นัดหมายจัดกิจกรรม
ทั้งวิ่งไล่ลุงแล้วก็เดินเชียร์ลุงนะครับ
แต่ว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาปรามทั้งสองกลุ่มนะครับ
ทั้งกลุ่มเชียร์และกลุ่มต้านว่าไม่ควรออกมา

ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ที่สวนรถไฟ
มีการเปิดลงทะเบียนวิ่งแบบออฟไลน์ไปแล้ว
เมื่อวานนี้ที่สวนองุ่นซอยทองหล่อสาม
โดยกิจกรรมนี้มีคนการเมืองร่วมลงทะเบียนวิ่งด้วย
เช่นนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
โดยนายธนวัฒน์วงชัยผู้จัดกิจกรรมแจ้งว่า
มีคนลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนายฉัตรชัยแก้วคำปอด
อดีตผู้สมัครสอสอพรรคอนาคตใหม่

บริเวณสารหลักเมืองอุบลราชธานี
ต่อตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี

และส่วนงานความมั่นคงร่วมสังเกตการ
ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำกิจกรรมได้
เนื่องจากเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ

ก็ประกาศจัดกิจกรรมเดินเชียร์ลุง
ในวันที่สิบสองมกราคมเช่นกัน

เพื่อให้กำลังใจผลเอกประยุทธ์จันโอชา
โดยเปิดให้แฟนคลับและประชาชนทั่วไป
ลงทะเบียนพร้อมรับเสื้อและเข็มกลัดงานวิ่งฟรี

ยืนยันว่าได้เดินทางไปยื่นขออนุญาตจัดกิจกรรม
ต่อกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว
มีบุคคลที่ประกาศจะไปร่วมวิ่งอาทิ
พลตรีในแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
พร้อมครอบครัวและร้อยเอกทรงกฎชื่นชูผล

นางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
แสดงความกังวลอาจมีการคุกคามประชาชน
จัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงในจังหวัดต่าง

ที่ผู้จัดถูกติดตามจากตำรวจ

ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันไม่ปิดกั้นกิจกรรมวิ่งไล่ลุง

แต่ขอว่าอย่าวิ่งให้เกิดความปั่นป่วนและผิดกฎหมาย
ส่วนกิจกรรมเดินเชียร์ลุงที่สวนลุมพินี
ตัวเองคงไม่ไปเข้าร่วมเพราะเดินไม่ไหว
ประชาชนกำลังถูกคุกคามอันเนื่องมาจากการจัดงานวิ่งไล่ลุง
ซึ่งตอนนี้แพร่กระจายไปในเป็นสิบ สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทย
ที่ผ่านมาผู้จัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงที่กรุงเทพมหานครถูกคุกคาม
ไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่รัฐในการพยายามจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุง
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สงบสันติเป็นการออกกำลังกายและแสดงออกอย่าง ตรงตาม

ไม่ต้องติดตามอะก็เขาไปไปวิ่งจะอยู่ที่ไหนอะ

ก็รู้ว่าอยู่ถูรถไฟก็พอแล้ว
ก็ทำไงก็เขาทำ
วิ่งไปอย่าให้มันปั่นป่วนอย่าให้เป็นอย่าให้ ผิดกฎหมายแล้วกัน
ก็ผมจะทำยังไงได้ผมไม่ใช่ช่อเนี่ย
เขาจะวิ่งกับคุณจะไปทำไง
ผมจะไปเหรอ ผมเดินยังไม่ไหวอยู่แล้ว

ที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมที่ฟิลิปปินส
พร้อมเดินทักทายนักกีฬาว่า
ตัวเองอยู่ที่นี่ก็แข่งขันกีฬาเหมือนกัน

ซึ่งนักกีฬาบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้

ว่าอยากให้ทุกคนใช้กลไกประชาธิปไตย
สร้างประเทศกันก่อนดีกว่าทำลายซึ่งกันและกัน
ถ้าพูดไล่กันไปมาไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้น
ไม่ว่าสนับสนุนตัวเองหรือสนับสนุนใครก็ตาม
ไล่กันไปไล่กันมาแบบนี้ผมไม่เห็นประโยชน์จะเกิดขึ้นนะ
ไม่ว่าจะสนับสนุนผมหรือสนับสนุนใครก็ตาม
หรือต่อต้านผมเกิดประโยชน์อะไรกับใครบ้างอะ
มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ออกมาทำในเรื่องเหล่านี้
พันสองพันหรือจะหมื่นเนี่ยแต่คนที่เสียประโยชน์คือใคร

ผมอยากจะบอกพี่น้องชนอีกหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย
ผมว่าพอเถอะครับ มาช่วยกันทำประเทศดีกว่า
ช่วยกันฟังว่ารัฐบาลจะทำอะไรและตัวเองจะได้ประโยชน์อะไร
แล้วถ้าไม่พอใจอะไรก็บอกมารัฐบาลก็แก้ไขพัฒนา
นี่คือแกนกล้าแก้ปัญหาแบบนี้
ส่วนกระแสข่าวคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยลาออกจากตำแหน่ง

แต่ก็ได้ขนข้าวของออกจากพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรควันนี้
คุณหญิงสุดารัฐก็ไม่ได้เดินทางเข้าร่วมด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน